มาดูเหตุการณ์นี้เป็นเรื่องที่คุณลุงท่านหนึ่งอยู่จังหวัดพยาวนะคะ
คุณนัทพงศ์ประกาศขายหินค่ะ
ซึ่งคุณลุงท่านนี้คาดว่าหินก้อนนี้เป็นอุกาบาทหรือเปล่า

อายุเก่าแก่นะคะกว่าร้อยปีแล้วนะคะ
ใครอยากจะเอาไปพิสูจน์ว่าใช่หินอุกาบาทหรือไม่
หรือจะสนใจซื้อต่อคุณลุงบอกยินดีเลยค่ะ
เราตามไปคุยกับคุณลุงนะคะกรณีที่มีคนแจ้งว่า
มีหินอุกาบาทอายุกว่าร้อยปี
คนที่ครอบครองอยู่ก็คือคุณลุงบุญธรรมจิตอาพรอายุหกสิบเจ็ดปี

หินก้อนนี้ได้รับมรดกจากพ่อตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
แล้วเก็บเอาไว้อย่างดีมา สี่สิบเอ็ด ปีแล้วค่ะ
ข้างนอกเนี่ยเป็นหินก้อนสีดำยาวประมาณสองนิ้ว
น้ำหนักสองขีดประมาณสองขีดกว่า
ถ้าใช้กล้องส่องพระหรือส่องกับแสงแดด
จะมีสีเหมือนทองแดงทองแล้วก็เงิน
ตลอดเวลาเนี่ยก็เก็บเอาไว้บนหิ้งพระ
แล้วชีวิตดีตลอดเลยค่ะมีโชคลาภชีวิตก็ดี
ตอนนี้ตัวเองเริ่มชะลาแล้วอยากรู้ว่ามันเป็นหินอะไร
หรือเป็นแร่ชนิดไหนกันแน่นะคะ
อยากให้มาผู้รู้ช่วยมาพิสูจน์หรือตรวจสอบหน่อย
ถ้าเป็นหินอุกาบาทจริงหรือใครก็แล้วแต่สนใจ
จะให้ราคาก็ยินดีขายจะได้เอาเงินมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันค่ะ อยากจะพิสูจน์ว่ามันเป็นทองคำหรือว่าเป็นอุกกาบาตพิสูจน์ว่ามันเป็นอะไร ขายว่าเอ๊ะต้องมูลค่าหลักล้าน มันต้องไปประเมินราคา ราคาถ้าถูกใจผมก็จะ